เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเส้นก๋วยจั๊บลวกไม่สุกค่ะ
แล้วก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บไปหลายคน
ก็คือลูกค้าที่อยู่ในร้านขายก๋วยจับนั่นเองค่ะ
ผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นข้าราชการระดับสูง
สั่งก๋วยจั๊บแต่ได้เส้นไม่สุก
ก็เลยมีปากเสียงกับเจ้าของร้านนะคะ

เอาก๋วยจั๊บเนี่ยสาดใส่หน้าคนที่อยู่ในร้านค่ะ
น
อุ๊ยจับอะไรละ

คนกินก๋วยจั๊บก็นั่งกินต่อไม่ได้ล่ะค่ะ
นะคะเพราะว่าก็มีบางคนก็ถูก

เห็นผู้ชายคนเสื้อเขียวเนี่ย

แต่ว่าชายผู้ก่อเหตุที่อ้างว่าเป็นข้าราชการระดับสูงก็โมโห
หลังจากนั้นก็มีการพาตัวออกไป
แล้วก็กลับมาดูแลคนที่โดนน้ำก๋วยจั๊บให้ล้างหน้านะคะ
มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงนะคะ
แต่เขาบอกโชคดีหน่อยที่น้ำก๋วยจั๊บไม่ร้อน
แต่ก็เข้าตาได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นนะคะ
แล้วก็มีการถามหาถึงความรับผิดชอบด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านก๋วยจั๊บแห่งนี้นะคะ

ทางร้านบอกไม่สะดวกให้ข้อมูลเพราะว่าเขาบอกว่า
เรื่องนี้มันจบไปแล้วเขาได้เคลียร์กันกับชายในคลิปเรียบร้อยแล้ว

ขณะที่ผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ยอมรับรับผิดแบบลูกผู้ชายเลยค่ะ
แล้วบอกขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ยืนยันว่าเขาไม่ได้เมาจนขาดสติไม่ได้โชว์กลางด้วย
แต่ตอนเกิดเหตุเข้าไปสั่งก๋วยจั๊บ
แล้วมีปัญหาเข้าใจผิดกันกับเจ้าของร้าน
เรื่องเส้นก๋วยจั๊บไม่สุกก็มีปากเสียงกันนะคะ
ตัวเองเนี่ยโมโหจัดก็เลยปัดถ้วยก๋วยจั๊บกระจัดกระจาย
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะนะคะ
ตอนหลังก็รู้สึกผิดก็เลยไปไกล่เกลี่ยกับเจ้าของร้าน
รวมถึงลูกค้าที่ได้รับผลกระทบก็เป็นที่พอใจกันหมดแล้ว
ฝากถึงคนที่เอาคลิปมาโพสต์ซ้ำด้วย
ถ้าหากยังทำให้ตนและครอบครัวเสื่อมเสีย
จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีค่ะ
ก็มีรายงานบอกว่าตำรวจสพเมืองนครพนม
ได้เรียกตัวชายในคลิปมารับทราบข้อกล่าวหาฐาน
ทำให้เกิดเสียงโดยไม่มีเหตุอันควร
และเปรียบเทียบปรับไป หนึ่งพัน บาทนะคะ
แต่เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาเคลียร์กันไป